ไปตอนแรกเฟื่องก็โพสต์เหมือนกันนะโพสต์แบบนิ้วมือเปล่า
อุ๊ยมีคนมาบอกว่าคุณเฟื่องระวังนะครับแคปข่าวอะไรต่าง
หลายคนบอกว่าถึงขั้นลบภาพออกนะ กลัวลบลบเหมือนกัน
ไปก่อนแล้วก็ไปวาดหัวใจทับอีกนิดนึง

นี่ก็เป็นภาพผู้ประกาศไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
พี่พิชชี่อย่างนี้พี่มิวพี่มินก็โพสต์เหมือนกันเห็น
ใช่ของเราลงตอนแรกเราลงไม่ได้มีสติ๊กเกอร์เลยนะ
แต่ว่าคือเราเข้าไปดูแล้วว่า
มันไม่ชัดมันไม่ได้ชัดขนาดที่จะเห็นลายเส้นว่า
จะเอาไปลอกเรียนอะไรได้เราก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่นะคะนี่อุ้ยมีแต่คนแบ๊วๆนะคะ
นี่เป็นมุม เป็น มุมวันว่างของ ทั้งสองท่าน ที่ แบบใส่ แว่น อะ น่ารัจำหน้าตัวเองไม่ ได้ไหมเออ แล้วใส่แว่นกัน ทั้งคู่ มุม หน้าสด

ถูกค่ะ นะคะเป็นมุมใสๆนะคะ
ก็โพสต์กันเยอะแหละค่ะเรื่องราวบนโลกโซเชียล
สำหรับคนที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาชนชาวไทยนะคะ
แล้วก็โพสต์ภาพลายนิ้วมือที่เปื้อนหมึกแบบนี้
แต่บางส่วนก็กังวลถึงความปลอดภัย
จากภาพรอยนิ้วมือที่อาจเสี่ยงถูกล้วงข้อมูลได้นะคะ
เรื่องนี้มาดูกันจริงไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านไอทีนะคะ
นายปฐมอินทโรดมก็บอกว่าในทางเทคนิค
มีความเป็นไปได้น้อยค่ะที่เหล่าแฮคเกอร์จะใช้วิธีนี้
เพื่อแฮ็กข้อมูลต่างเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยลายนิ้วมือ
มักใช้สำหรับการสแกนเข้าสถานที่หรือสแกนบนโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่แฮกเกอร์ต้องการนะคะ
ส่วนใหญ่ข้อมูลที่แฮคเกอร์ต้องการจะใช้วิธีส่งลิงก์แปลกปลอม
กรอกอีเมลข้อมูลส่วนตัวหรือว่าปล่อยไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์
โทรศัพท์มือถือมากกว่า
คือต้องบอกว่าก็มีคนมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าถ้าจะเอาลายนิ้วมือกลัวกันขนาดนั้นเนี่ย
แหมพวกบัตรประชาชนลายเซ็นที่โดนง่ายกว่าไหมที่เอาคนเอาไปปลอมแปลงนะคะ
แต่ก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยยังไงก็ safe safe ไว้ก่อน
ไม่ควรโพสต์รูปภาพที่เห็นรอยนิ้วมือชัดนะคะ
เช่นเดียวกันกับนายมานะตรีระยาภิวัฒน์นะคะนักวิชาการด้านสื่อ
ก็แนะนำว่าสามารถโพสต์ภาพนิ้วมือได้
แต่ก็ไม่ควรจะโพสต์ให้เห็นรอยนิ้วมืออย่างชัดเจนไปฟังเสียงกันค่ะ ในโลกออนไลน์ต่างๆแต่วันนี้ก็คือถ้ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าคือจะถ่ายรูปมือรูปรอยนิ้วมือในการไปใช้สิทธิ์ก็ถ่ายได้เพียงแต่ว่าเราลองปรับดูไม่ให้ถ่ายภาพชัดนักในให้เห็นรอยนิ้วมือชัดก็ได้ถ้าอยากจะโพสต์รูปในในโซเชียลผมว่าจะถ่ายรูปนิ้วก็ได้เพียงแต่ว่า
เขาอาจจะถ่ายรูปนิ้วเบลอแล้วเห็นหน้าเขาชัดเจนก็ได้ หรือภาพที่พอเห็นเป็นสัญลักษณ์ได้ว่าไปใช้สิทธิ์อันนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว
อาจารย์เป็นคณะบดีคณะนิเทศศาสตร์ที่ หอการค้าก็มาออก ค่ะ
รายการขีดเส้นใต้ประชามติเมื่อคืนนี้กับทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ฉันก็ถามอาจารย์ไปแหละว่าตกลงอาจารย์มันได้เปล่า

เออ นะ คะ สายตา สั้นโอ้ไม่ สายตา สั้นค่ะ เป็นคุณ ป้า

แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าใส่เลย

ไปทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ
ว่าตกลงยังไงนะคะสำหรับลายนิ้วมือนี้

การค้นหาลายนิ้วมือจากการจับสิ่งของ

ลายนิ้วมือตอนนี้คือ
ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง
แล้วก็วิจัยอยู่ในห้องทดลองของต่างประเทศ

ยังไม่สามารถที่จะเอามาใช้งาน

ชัดเจนประมาณนี้ที่เราถ่ายกันเองนะคะ

ลายนิ้วมือไปใช้เนี่ยต้องใช้กล้องถ่ายรูป

แล้วก็ต้องซูมเข้าไปให้เห็นลายนิ้วมือทั้งหมด

ไม่น่าจะมีความละเอียดเพียงพอนะคะ
แต่ยังไงก็ตามก็กันไว้ดีกว่าแก้แหละ
สำหรับเรื่องนี้นะคะ